ค่ะ โอเค อะได้ค่ะ คือเกี่ยวกับ จะถามว่า

มั่นใจครับแล้วก็เรื่องทุกอย่างอยู่ในกระบวนการ

ขอบคุณครับผม ครับครับ นี่คน นี้รู้ละเอียดจริงๆครับเนี่ยคนนี้คนนี้ ขอบคุณครับไม่หวั่นใจเลย ครับ ขอบคุณมากครับนัดนัด ฟังคำพิพากษาวันที่ยี่สิบห้า นี้หวั่นหวั่นหวั่น หวั่นใจไหมครับไม่หวั่นใจนะฮะขอบคุณ ครับ ขอบคุณมากครับ